รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

สาระเลยก็ได้ นะฮะไม่เชื่ออย่าลบหลู่ของเราในวันนี้นะฮะ
ต้องบอกว่ามีครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะฮะที่มีบ้านแต่อยู่ไม่ได้เพราะว่ามีวิญญาณหญิงสาวเนี่ย
เดินวนเวียนอยู่ในบ้านนะครับแถมยังมาเข้าฝันนะฮะ
จนต้องรื้อเสาบ้านนำไปถวายวัด ซึ่งเสาต้นนั้นตอนนี้อยู่ที่วัดมหาเมฆจังหวัดปทุมธานี
ไปดูซิฮะว่าเสาต้นนี้ทำไมถึงต้องลื้อออกจากบ้านของเขา ไปที่วัดมหาเมฆจังหวัดปทุมธานีกันฮะ ครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
หลายๆสถานที่มักมีเรื่องราวมีเรื่องเล่าขานที่ต่างกันออกไป
โดยเฉพาะสิ่งเร้นลับ ที่วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้
เรื่องของเสาตกน้ำมัน ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นเช่นนั้นนะครับ
ในไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เสาตกน้ำมันถวายวัดที่วัดลำมหาเมฆ จังหวัดปทุมธานีครับ
เราจะว่านางไม้ไหมก็เราก็ไม่เห็นตัวใช่ไหม

เราก็ต้นไม้เนี่ยเพื่อเทวดาเนี่ยเขาจะสิงใน
เปลือกไม้ในต้นไม้แต่ว่าถ้าต้นไม้ไหนเนี่ยเขาบอกว่าสมบูรณ์
แม้แต่ตัดต้นไปแล้วเนี่ย พวกนางไม้หรือว่าพวกเทวดาเนี่ยก็อยู่ในนี้
โบราณเล่ามาช้านานว่า เสาตกน้ำมัน คือเสาที่เป็นเสาไม้
ที่นำมาใช้ในการปลูกสร้างบ้านเรือนทำสะพานสร้างถนนทั่วๆไป
จู่ๆก็มีน้ำมันไหลออกมา
ซึ่งเมื่อพบเจอเหตุการณ์เช่นนี้มักเชื่อว่า เสาต้นนั้นๆคือเสาตกน้ำมัน
เสาที่มีนางไม้ภูตผีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆอาศัยอยู่ตั้งแต่ต้นไม้ต้นนั้น
ยังไม่ถูกโค่นล้ม เมื่อนำมาปลูกเป็นเสาบ้าน
ก็มักจะพบเจอสิ่งเร้นลับอยู่เสมอๆ ไม่ว่าจะเป็น
ผู้หญิงชุดไทย เดินเข้าเดินออกบ้าน หรือการได้ยินเสียงร้องไห้
โดยบอกกันว่าจะหนักหนาสาหัสถึงขั้นผู้พักอาศัยในบ้านล้มป่วย

ทางแก้ไขยอดนิยมก็คือการนำมาถวายที่วัด
เช่นดังครอบครัวหนึ่ง เมื่อเสาตะเคียนที่บ้านเป็นเสาตกน้ำมัน
มีน้ำมันไหลออกมาตลอดเวลา และพบเจอ
จนมาเข้าฝันว่าจะให้หวย
ถ้าถูกหวยให้เอาไปไว้ที่วัด
เพื่อให้มีโอกาสสะสมบุญบารมี
แล้วครอบครัวนั้นก็ถูกหวย
จึงนำเสาตะเคียนตกน้ำมันต้นนั้นมาถวายที่วัดลำมหาเมฆจังหวัดปทุมครับ
ลุงก็ไปกวาดเกิดอะไรอย่างเงี้ยทำความสะอาด ประจำอะ

จากที่เราดีๆอย่างเงี้ย ขาก้าวไม่ออก
เราก็นึกนึกนึกในวัดเนี่ย เราไปทำตรงไหนไว้มั่ง
แล้วก็มาขอขมาก็หาย
นะ ว่าเออ ต้นไม้ต้นนี้ อย่าทำลายนะ
มันมีพวกนางไม้หรือว่าอะไรเขาสิงอยู่
เราว่าตรงไหนเขามีแม่นางหรือมีเสาตกน้ำมันเนี่ยเราไปหานะ
ก็คือเหมือนสัมผัสได้อะไม่รู้นะแต่คนอื่น
แต่หนูเชื่อนะ ว่าสิ่งสิ่งแบบนี้มีจริง
ตามที่มี สื่อต่างๆไปโฆษณา
ก็ไม่แน่ใจว่าเขาเอาข้อมูลมาจากไหน
อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าคนที่มาถวาย
ก็อาจจะพูดถึงว่าเคยถวาย ต้นไม้ตะเคียนนี่มาให้ที่นี่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นไม้เก่า
ที่จะมาอาศัยพักอะไรประมาณนี้
จากเหตุการณ์ที่ว่าเจ้าของบ้านไม่ต้องการให้ข้อมูลใดๆทั้งสิ้น

อาจจะเป็นเพียงเรื่องเล่าก็เป็นได้
ทางออกที่ดีที่สุดเมื่อเจอเสาตกน้ำมันที่บ้านของตนเอง
ขอให้ตั้งตนบนสติสัมปชัญญะ
คิดบวก รวมมุมมองทางวิทยาศาสตร์ไปบ้าง
ที่เชื่อกันว่า ไม้บางชนิดเมื่อตัดแล้วก็จริง
แต่ยังมียางหลงเหลืออยู่ในท่อ
เมื่อนำมาทำเป็นเสาบ้าน ก็ปรากฏน้ำยางไหลออกมาคล้ายน้ำมัน
ส่วนในอีกมุมหนึ่งให้คิดซะว่า
หากเราต้องนำเสาตกน้ำมันมาถวายวัด
จะเป็นการช่วยส่งเสริมให้นางไม้ ภูตผี สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ได้อยู่ที่วัดสะสมบุญบารมี ช่วยเหลือผู้คน
สรุปแล้ว มองในสองมุมรวมกัน

อยากเสริมสร้างบุญบารมีของท่านนั่นเองนะครับ

จะช่วยเพิ่มภูมิความศักดิ์สิทธิ์ของท่านเนี่ย

ของดีทีเด็ดของเราจะพาท่านผู้ชมไปที่
สารเจ้าแม่นมสาว